ท่านผู้ชมครับมีผู้ที่ร้องเรียนมายังทีมข่าวของเรา
บอกว่าช่วยตรวจสอบให้หน่อยเถอะปู่ชาญยานทิพย์เนี่ยอยู่ที่โคราช
นะเธอไปรักษาด้วยปรากฏว่าเสียเงินเสียทองไม่หาย
นี่เป็นหนึ่งในวิธีการของปู่ชาญยานทิพย์นะฮะ
เขาบอกเขาจะทดสอบพวกพลังคั่วบวกคั่วลบอะไรของเขา
แล้วก็ ให้ยกขวดน้ำให้ยกก่อนหินเอาไฟลนเนี่ยไฟแช็คลน
แล้วเอามีดกรีดก็ไม่เข้าเอาดูทีละอย่างดูทีละอย่าง
เอาขวดน้ำก่อน นะ อ่านี่มีดละอ่านี่ขวดน้ำนะ ค่ะ
เวลาเขายกเนี่ยเขาจะอธิถงอธิษฐานอะไร
ท่องคาถาบอกเป็นน้ำทิพย์ จะยกขึ้นไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้

เอาเป็นว่าเขาก็มีวิธีการต่างนานาหลายสิ่งหลายอย่างนะครับทุกผู้ชมครับ
ล่าสุดเนี่ย มีหญิงสาวคนนึงนะ
เธอบอกเธอมีอาการปวดหลังไม่หาย
ก็เลยไปปรึกษากับปู่ชาญยานทิพย์
ที่อ้างว่ามียานของปู่หลวงปู่สวงแล้วก็องค์เทพต่าง
รักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างได้ไม่ต้องไปหาหมอนะ
แก้กรรมต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวรได้
เธอก็ไปหานะฮะอันนี้เป็นอีกคนนึงนะครับ
ทีนี้ปู่ชาญเนี่ยหญิงสาวที่ร้องมายังเราเนี่ย
นางสาวลาบดิบเนี่ยนะ บอกว่าปู่ชาญเนี่ย
ตรวจด้วยการให้ยกแขนแล้วใช้มือกดให้แขนลง
นี่ตรงนี้นะฮะเขาไปกับแฟนเขานะครับ
ปู่ชาญก็ใช้วิธีการกดแขนนะ
หลังจากตรวจเสร็จปู่ชาญบอก นางสาวลาบดิบเนี่ย
มีวิญญาณเด็กตามอยู่อันนี้ตอนจะกลับแล้ว
ต้องมีตอนกดแขนนะฮะ คือเขาจะกดแขนว่ามีวิญญาณเด็กเนี่ย
ตามอยู่ให้ไปแก้กรรมด้วยการทำบุญ
แล้วเดี๋ยวจะต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวรให้นะฮะ
ซึ่งปรากฏว่าเอาเป็นว่าเธอบอกว่าเธอเสียเงินไปเนี่ยรวม สองพันสองร้อย บาท
แต่อาการปวดหลังก็ไม่ดีขึ้นไม่หายเลย
นำซ้ำปู่ชาญเนี่ยดึงเธอเข้ากลุ่มไลน์เล่นหวย
ชวนทำแชร์ลูกโซ่นะบอกว่าเป็นเทวดา
นี่ฮะ เราก็เลยไปนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวหมอปลาเขาจะไปพิสูจน์นะ
คุณติกิติศักดิราชัยเจริญสุขของเรานะครับ
ก็ไปที่สำนักของปู่ชาญยานทิพย์นะฮะ
ก็อยู่ที่โคราชนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปถึงเนี่ยก็จะเจอใส่ชุดขาวห่มขาวเป็นชุดประจำจะดูหลุดรุ่ยหน่อยนะ
นี่ฮะคือปู่ชาญยันทิพย์เขาบอกว่าต้องสวมชุดขาดขาดเพราะว่า
หลวงปู่สวงเนี่ยท่านชอบต้องทำให้เหมือนคนบ้าคนขอทาน
คนสงสัยค่ะส่งข้อความว่าเอ๊ะทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้
อ้างว่าหลวงปู่สวงท่านชอบ ให้ทำลักษณะเหมือนกับคนบ้าเป็นขอทานอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างนานานะครับตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเคยทำงานสมุทรปราการ
มีผู้ชายคนหนึ่งมาทักว่าปู่สวงนะต้องการประทับร่าง
จากนั้นตัวเองก็เริ่มมียานทิพย์หลวงปู่สวง
ก็รักษาโรคภัยไข้เจ็บช่วยเหลือคนจน
อะไรก็ว่ากันไปนะฮะท่านผู้ชมครับ
แล้วบอกยังมีเทพอีกหลายองค์มาประทับร่างด้วยนะ
นี่เขาอ้างบอกมีพระพุทธเจ้ามีพระศิวะ
ท้าเวชสุวรรณอีกเยอะแยะไปหมด
จนปีห้าเจ็ดก็เลยมาตั้งสำนักที่บ้านเกิด
ที่อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ทำพิธีแก้กรรม
ใครที่มีกรรมเยอะก็จะต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวรให้
ภัยไข้เจ็บจะรักษาให้
คืออยู่ไกลก็วิธีวีดีโอคอร์ก็ได้
ติก็เลยถามว่าเอ้าเห็นบอกมีน้ำมนต
หรือว่าน้ำทิพย์อะไรเนี่ยไปเอามาจากไหน
ปู่ชาญก็เลยบอกให้ติเนี่ยไปซื้อน้ำมาสองขวด
แล้วก็ได้ใช้ยานทิพย์ของตัวเอง
หยิบขวดที่สะอาดบริสุทธิ์ขึ้นมาหนึ่งขวด
แล้วก็บอกอ่าเนี่ยเป็นน้ำทิพย์เทวดาแล้ว ค่ะ

ทีนี้เห็นล่าสุดว่าปู่มีน้ำมนต์เทวดาต้านโควิด ต้านโควิดเลย ก็ใช่ น้ำมนต์ทิพย์อะไรนะ อ่านั่น

ได้โอเคนี่แหละชอบอย่างนี้แหละ เดี๋ยวนะมันชื่อว่าน้ำมนต์ทิพย์ต้านโควิดใช่ไหม ใช่
หลักการคือทำให้น้ำเป็นออกซิเจน
ทำให้น้ำมีพลังอันนี้น้ำเนี่ย
ถ้ายังไม่ได้จับเนี่ยค่าสะอาดก็มีใช้ไปกว่าครึ่งแล้ว

หรือพูดคำว่ารวยรวยรวยก็ได้ อ่าดีดีดีเจริญเจริญ ใครพูด

ตีก็ฉลาดถามนะเออใครพูดแล้วก็ปู่พูด
เป็นแล้วยิ่งแรงกว่าเก่าอีกอ่ามีใครทดสอบไหมครับ ทดสอบยังไงครับก็คือยืนกระต่าย
ขาเดียวกดก็ไม่ล้มคนธรรมดาเนี่ยถ้าถ้าถ้ากดจะล้มหมดอะอย่าให้ล้มนะครับสิอย่าให้ล้มนะอย่าให้ล้มนะครับสู้เลยอย่าให้ล้มนะอย่าทำเล่นสู้เลย

เขาร้องมายังเราเนี่ยบอกปู่ชาเนี่ยไปหลอกเขาเขาปวดหลังมาเนี่ยต้องทำบุญไปทั้งสองพัน
ก็ไม่หายแถมจะให้เล่นหวยในกลุ่มไลน์อะไรอีก
ปู่ชาญบอกไม่จริงเลยเนี่ยตอนนั้นมามากดแขน
เนี่ย ลองจับทองนี่ลูกทองนี่เป็นไฟขาวจับแหวนไว้อะสู้เลยสู้เลย
ไม่มีแรงหรอกจับพระอันนี้ไว้เนี่ย นี่ฮะ

คือปู่ชาญบอกว่าโอ้โหหญิงคนนี้เนี่ยมาหาเมื่อหนึ่งกรกฎาคม
ปวดหลังมาก็แก้กรรมให้ทีแรกแก้ยังไงก็ไม่หาย

มันหายนะแกยืนยันว่าหายนะ
แล้วไม่ได้ชักชวนด้วยเขามาเอง
อย่างนี้จะเรียกหลอกลวงได้ยังไง
ส่วนเรื่องใบ้หวยในกลุ่มไลน์ยืนยันว่าไม่ได้ใบ้หวย
เป็นแค่การเอาตัวเลขให้ลูกศิษย์เนี่ยไปเสี่ยงดวงเท่านั้นเอง
แล้วที่ไปลบหญิงสาวคนนี้ออกจากกลุ่มไลน์ลูกศิษย์
เนื่องจากเขามีจิตใจไม่บริสุทธิ์
ร้อยเดียวมันทำพันหนึ่งเราก็ตกใจเฮ้ยทำไมมันทำไมมันโลก

แสดงว่าวิญญาณอยากได้เงินเพิ่ม
ก็คือ เธอทำทุกอย่างแล้วไม่ออก ทีนี้ไอ้ตอนที่เขาจะมีปัญหาคือตอนที่มันสามสี่ทุ่มแล้ว
เขาบอกเอ๊ะทำไมเข้ามาในกลุ่มแล้วหนูไม่ใช้ยานไม่เป็นทำไมเออไม่เป็นไรจะออกก็ออก
ก็เลยให้รีบเอาออกแค่นั้นเอง
ที่เหลือก็มีอีกหลายอย่างแล้วฮะทีมข่าวก็ลองให้ทำด้วยนะครับท่านผู้
คุณผู้ชมครับเรื่องพลังงานทดสอบบวกลบอะไรของเขาพวกนี้นะฮะ
กันเดี๋ยวจะได้ดูช่วงที่หมอปลาเข้าไปหาที่สำนักนะฮะ
เรียกใครก็ได้ที่เรานับถือใครที่ว่าเก่งสุดมาเลยทั่วจักรวาลมาเลย
อย่าเพิ่งเรียกปู่นะ เรียกมายอมยัง เรียกมาเลย ไม่มาหรอก องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ไม่มาหรอก หลวงปู่สวง ก็ไม่มาแล้วครับเพราะปู่เป็นเจ้าของธาตุยอมยังยอมยัง อะยอมแล้วครับ อะเรียก
ปู่ชาญยานทิพย์ ปู่ชาญยานทิพย์ ช่วยข้าพเจ้าด้วย ช่วยข้าพเจ้าด้วย
ไม่ล้มแล้วครับ แข็งแรงแข็งแกร่งรถกระเบาคนกระเบาโอ้ยทดสอบหมดเลยครับ อ้าว
กดแขนติไม่ลงเลยอะ ติงงเลยนอกจากไม่ลงแล้วติยังงงอีกนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าหมอปลามาแล้วค่ะหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ไปที่สำนักปู่ชาญยานทิพย์เลยนะคะนี่ค่ะติก็ไปครับ
ไปถึงก็ตะโกนเรียกปู่ชาญเลยขอเข้าไปคุยหน่อย
ปู่ชาญก็ให้เข้าไปคุยนะคะครับหมอปลาบอกว่าเอาอย่างนี้เลยแล้วกัน
ถามเรื่องนี้แหละที่นางสาวลาบดิบมาร้องเรียนเนี่ย
ครับ ว่าปู่ชาญชวนให้เล่นแชร์ลูกโซ่มีการใบหวยแก่กรรม
ด้วยการจ่ายเงินจ่ายทองอะไรแบบนี้เนี่ยนะปู่ชาญบอกว่าไม่จริง
อืม ปฏิเสธทุกเรื่องนะคะ เรื่องหวยไม่เคยให้ เรื่องแชร์ลูกโซ่
ไม่เคยชวนเรียกเก็บเงินก็ไม่เคยทำไมต้องมากล่าวหาแบบนี้
ปู่ชาญบอกค่ะปู่ชาญเลยบอกว่าเอาอย่างนี้สิ
ก็พานางสาวลาบดิบคนนี้มาคุยต่อหน้าเลยได้ไหมล่ะ
เพราะสิ่งที่เธออ้างไปเนี่ยมันไม่จริงยืนยันว่าไม่จริง
ไม่เคยทำแบบนั้นหมอปลาก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้
ปู่ชาญค่อยชี้แจงทีละเรื่องก็แล้วกันเรื่องแรก
น้ำมนทิพย์รักษาโควิด ปู่ชาญบอกว่า ไม่ใช่รักษาโควิด
มันเป็นการต้านโควิด ใครได้ดื่มน้ำมนทิพย์ของปู่ชาญจะแข็งแรงมีภูมิต้านโควิด ต้านนะ
โอ้โห ไม่ใช่รักษาแต่เป็นการป้องกัน บอกแบบนี้ แม่
เรื่องต่อมาบอกว่ารู้จักหมอปลาโดยการใช้ยานทิพย์เนี่ยยังไง
ทีนี้ค่ะ ปู่ชาญบอกว่าก็ส่องเฟซบุ๊กไง
ติดตามหมอปลาไงก็เหมือนกับคนรู้จักกัน คือเขาไปอ้างกับลูกศิษย์ว่าเขารู้จักหมอปลา
ด้วยยานทิพย์ก็เลยรู้จักกัน ส่องเฟซบุ๊กเอา อ๋อก็ก็ส่องเฟซบุ๊กนั่นแหละครับ
ทีนี้เรื่องของคำว่ายานทิพย์เนี่ยหมอปลาเลยงง ไหนอธิบายซิ
ว่าความเข้าใจของปู่ชาญเนี่ยยานทิพย์มันคืออะไรเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
บอกปู่เองอยากจะเจอผู้หญิงคนนั้นพูดคนละเรื่องกันเลยครับ
ปู่ช่วยเสร็จเขายกเสียงทายเสร็จขอบคุณปู่
เราก็บอกว่าปู่หนูทำแท้งนะแม่หนูทำเราก็แปลกสังเกตแล้วเฮ้ย
จริงเหรอการทำแท้งเขาต้องมาแก้กันคนต่อคนมันเป็นกรรมหนัก
กูก็บอกงั้นสรุปกูอะแก้กรรมทำแท้งเหรอ
ไอ้ทำแท้งนี่มันเป็นบางเคสต้องคนที่เขาลำบากจริง
น้ำมนต์เนี่ยปู่ไม่เคยว่ารักษาต้านโควิด มันคือยังไงฮะ
ก็ช่วยให้คนแข็งแรงทันทีเลยไง มีพลังไงนี่นี่ก็ทดสอบหมดแล้ว
อันนี้เป็นกลุ่มไลน์มีแต่คณะผอโรงเรียนคณะครู
เขามีแต่เรื่องทำดีกันเดี๋ยวไปดูเลยนะเปิดให้ดูก็ได้
มีแต่เรื่องดีไม่มีเรื่องหวยเรื่องอะไรเลย
แต่ทำไมผู้หญิงคนนั้นหาเรื่องปู่เนี่ยปู่งงตรงนี้
ก็คือเขาขายเบอร์ขายอะไรเนี่ยเป็นเรื่องของลูกศิษย์เขาไม่ได้เกี่ยวกับกู
คำว่ายานทิพยานบรมีก็คือเขาส่งยานมาหาปู่
แล้วปู่ก็ส่งต่อทุกคนที่ไปจับมือพวกนั้นก็มีพลังเลย
คือสื่อสารกับหลวงปู่สวงได้ สื่อสารได้ก็เป็นญาณทิพย์
นี่ค่ะนี่ค่ะครับทีนี้เรื่องของเครื่องรางอะไรต่าง
เรื่องของพิธีกรรมอะไรต่างเนี่ยมันยังไง
หมอปลาบอกว่าชี้แจงหน่อยซิปู่ชาญปู่ชาญเลยบอกว่าเอามา
เดี๋ยวทำพิธีไอ้กดแขนกดแขนอะเดี๋ยวลองดูหน่อย

ไปมือนู้น อะวางเฉยนะครับคนธรรมดาเนี่ยกดลงหมดแหละอะคุณเก่งไว้อย่าให้ลงดิ สู้ไว้นะอย่าให้ลง อย่าให้ลง อย่าให้ลงครับนะ ลงใช่ไหมครับอ่าทีนี้คุณอะคุณลองจับน้ำนี่ไปด้วยผมไม่อยากจับ อะจับน้ำ เก่งเก่ง
แรงทันทีอ่าออกแรงเท่าเดิมนะครับอย่าทำเล่นนะครับเอาแรงเท่าเดิมนะครับอย่า
ทำเล่น มีแรงต้านไหมครับ อ้าวอีกแล้วอ้าวตรงๆเลยตรงๆเลยตรงๆเลย ไม่ไม่อย่าอย่าเพิ่ง ปูปวดท่าเอียงอะปู ไม่
ผมเพิ่งเห็นคนห้ามหมอปลาไหมอย่าเพิ่งพูดได้เนี่ยยังเงียบกริบเลย
หมอปลาก็ดูงง อยู่ ใช่ ใช่หมอปลา เห็นเห็นไหมดูดู แววตาหมอปลาดูแวว ตาดูสีหน้า อาจจะงงอยู่ว่าเอ๊ะ อะไร กด ขึ้นกดลงอะไรของแกเนี่ย ครับ
ทีนี้หมอปลาเลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ขอตัวออกจากสำนักก่อนก็แล้วกัน

เดี๋ยวจะพาตัวนางสาวลาบดิบมาคุยเลยดีกว่า
แต่ขอคุยนอกสถานที่นะ

เพราะว่าปู่ชาญบอกว่าก็เอาคนที่ร้องเรียนมาคุยกันแบบตัวต่อตัวเลยดีไหม

มีตบหลังตบไหล่ก่อนไปด้วย
นี่ฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับ

เราก็เลยถามหมอปลามือปราบสัมภเวษี

คือหมอปลาบอกว่าดูพฤติกรรมของปู่ชาญยานทิพย์แล้วเนี่ย

แต่เป็นลักษณะฉลาดแก้มโกง
เรื่องอ้างมีพลังจิตมียานของหลวงปู่สวงองค์เทพ

โดยเฉพาะเรื่องการบอกว่ามีพลังจิตใส่น้ำดื่มรักษาโรคภัย
ไข้เจ็บต้านโควิดได้เนี่ยหมอปลาบอกเรื่องนี้อยากให้ทางสาธารณสุขมาตรวจสอบมาก
มันถือว่าเป็นการสร้างความเข้าใจผิดนะฮะ
ทดสอบพลังบวกลบ ไอ้ที่ทดสอบอะไรเนี่ยหมอปลาบอกว่าก็ลองลองดูนี่แหละ
คือก็แค่คนทำออกแรงไม่เท่ากันในแต่ละครั้ง
อยากจะกดขึ้นกดลงแนวไหนแนวอะไรยังไงมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้น
นะฮะแต่ณขณะนี้มันก็ไม่มีหลักฐานที่จะไปตรวจสอบพิสูจน์ได้อย่างแน่ชัด
ว่าเขาไปแสวงหาผลประโยชน์ไปหลอกลวงประชาชนแบบไหนอะไรยังไงหรือไม่
เดี๋ยวก็ต้องให้สังคมเนี่ยตัดสินแล้วก็รอดูกันต่อไป
เป็นแค่การแอบอ้างแต่หลายคนถามว่าเขาสติไม่ดีไหม
ผมบอกแล้วว่าสติเขาเกินร้อยนะแต่เล่เหลี่ยมอาจจะ อยากก็อยากให้ดู
เอานะอะไรที่น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ต้านโควิดแต่เมื่อวานบอกว่ารักษาโควิดใช่ไหม
แต่วันนี้เป็นต้านให้เกิดกำลังทุกอย่างเขาเปลี่ยนหมดเลย
พอข่าวออกไปแล้วเขาเปลี่ยนคำพูดหมดแล้วครับ
อันนี้ผมไม่อยากจะฝากอะไรถึงลูกศิษย์หรอกแต่อยากจะฝากถึงสาธารณสุขจังหวัดมากกว่า
น่าจะเข้ามาตรวจสอบนะเรื่องน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเพราะผมคิดว่าคนอีกหลายคนเนี่ยยังเชื่อ
โดยเฉพาะผู้เท่าผู้แก่คนที่หาทางออกไม่ได้ยังเชื่อเรื่องน้ำมนต์พวกนี้อยู่
อยากให้สาธารณสุขมาตรวจสอบว่ามันรักษาได้จริงหรือไม่จริงครับ

และวัตถุที่เป็นพลังลบพลังบวกอะครับหมอ
มันก็แค่เครื่องรางที่เขาแอบอ้างขึ้นมาแต่เขาก็เปลี่ยนท่าทุกอย่างนะ
ทุกอย่างมันอยู่ที่ท่าทางในการกดไม้กดมือแค่นั้นนะครับ

แต่อยากให้สังคมมองให้เป็นกลาง
เราไม่ได้มาลบหลู่เขาแต่เรามาตรวจสอบ
ตามที่ผู้หญิงคนหนึ่งและคนหลายคน
โดนเขาโดนหลอกมาว่า
มนต์รักษาโควิดแล้วก็อ้างชื่อผมว่าผมเนี่ยมาแอบส่งเขา
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้หมอปลาในแอนตี้เขา
แต่ช่วงหลังเนี่ยหมอปลาก็มาแอบส่งเขา
ซึ่งมันเป็นการแอบอ้างบุคคลอย่างผมซึ่งผมไม่รู้เรื่อง
ถ้าสังคมภายนอกมองแล้วเฮ้ยหมอปลารู้จักคนนี้เลย
ผมบอกแล้วว่าผมไม่รู้จักนะครับ
นี่ฮะเมื่อกี้มีผู้หญิงคนหนึ่งโอ้โหแทบล้มนะฮะ ค่ะ
อีกมุมนึงเนี่ยเขาก็มีลูกศิษย์ลูกหานี่คนนี้

แล้วคุณผู้ชมสังเกตไหมคะปู่ชาญเนี่ยทำพิธีอะไรต่าง
กระทั่งคุยกับนักข่าวกับหมอปลาไม่ใส่หน้ากากอนามัยเลย

แล้วเขาก็จะให้หยิบนู่นจับนี่แล้วก็พูดเร็วจนเราสับสนไปหมดนะ
ถ้าแบบนี้จะกดได้ถ้าจะแบบนี้จะกดไม่ได้บางทีเราก็คิดเฮ้ยมันตกลง นี่เรา
งงกับคำพูดเขาแหละ เออนี่นะ
แต่เอาเป็นว่าในมุมนึงเนี่ยเขาก็มีคนที่เขาเลื่อมสายศรัทธาเขานะ
มีกลุ่มลูกศิษย์จำนวนหนึ่งเนี่ยมายืนบอกนักข่าวนะนี่ฮะ ที่หมอปลาไปเนี่ย
แล้วนักข่าวก็ไปเนี่ยบอกว่าโอ้ยผู้หญิงคนนั้นน่ะที่ไปร้องกับสื่อ
ทำปู่ชาญยานทิพย์เสียหายหมดเลย
ปู่ชาญเนี่ยมีแต่ช่วยคนรักษาคนให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บได้
โดยไม่ต้องไปรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันเลย
โอ้โหยิ่งอวดอ้างเรื่องของการรักษาโรคเนี่ยยิ่งผิดเลยนะคะ

นี่ต้องฝากทางสาธารณสุขในพื้นที่หรือว่ากำนันผู้ใหญ่ลงไปดูหน่อยก็แล้วกัน

เรื่องของการอวดอ้างเรื่องของการรักษาโรค
เรื่องของน้ำต้านโควิดสิบเก้าเนี่ยน่ากลัวนะมาอวดอ้างแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ก็มีคนหนึ่งเขาร้องเรียนมานะครับ